ที่ผมบอกว่ามันมีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจก็คือว่า
วันนี้ชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยาง
ล้วนไม่เกี่ยวกับกรมส่งเสริมที่ทับซ้อนกัน

กลุ่มเป้าหมายที่สองเนี่ยมันมีบัตรชมพู ที่เราส่งข้อมูล
ณสามสิบเมษา พี่น้องตามทันนะครับ
ก็คือว่าเป็นข้อมูลเดิมที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเพิ่มเติม
วันนี้เนี่ยตกหล่นอยู่แสนสามหมื่นราย
ในขณะที่เพื่อนเนี่ยซึ่งไปขึ้นทะเบียนกับการยางพร้อมกัน
แต่เขาเป็นหัวหน้าครัวเรือนสมุดเล่มเขียวเนี่ย

มันมีความเป็นสองมาตรฐานอยู่
บ้านติดกันเนี่ยไม่มีสารสิทธิ์เหมือนกันเนี่ยคนโน้นได้กินแล้ว
แต่อีกแสนสามหมื่นรายนี่ตกหล่น

เป็นเพราะว่าการวินิจฉัยตามมติคอรมอเนี่ย
มันคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงครับ
อย่างนี้ครับก็คือว่าจริงแล้วพวกเราเองเนี่ย
เราคิดว่ากลุ่มนี้เนี่ย ไม่น่ากังวลแล้วแหละ
เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถือว่าไม่ใช่ขึ้นเพิ่มเติม
ไม่ได้ไปติดขัดในข้อหลักเกณฑ์ข้อ สองจุดสามจุดสอง วงเล็บสาม
ที่บอกว่า ดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ที่ชอบด้วยกฎหมาย
ดังนั้นกลุ่มแสนสามเนี่ยจริงๆคุณจอมขวัญครับ
มันจะต้องรับการเยียวยาไปแล้วตอนนี้
แต่ว่าวันนี้ข้อมูลล่าสุด
แสนสามหมื่นรายนะสามสิบเมษา
อีก สามหมื่น ราย หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภา

กำลังเข้าสู่การพินาของคณะกรรมการกันกรอง
ก่อนที่จะเข้าสู่มติครม.
นี่นี่คือเป็นประเด็นผมวาดหวังอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญ
หวังว่าคณะกรรมการกันกรองเนี่ย
คงจะปล่อยแสนสามหมื่นรายเนี่ยไม่ต้องส่งเข้าคอรมอ.
เพราะว่ามันไม่ผิดมติคอรมอ

ที่มันไปติดไอ้ข้อที่ผมว่าตะกี้เนี่ยนะ
ก็คือว่าเป็นเกษตรกรที่ต้องทำในที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะของการยางนะครับ
มีของกรมส่งเสริมการเกษตรที่เป็นสมุดเล่มเขียวเนี่ย
วันนี้อุทธรณ์มาแล้วแสนหกหมื่นราย

เชิญเชิญคุณสุนทรให้จบก่อนค่ะเชิญค่ะครับอ่า
ก็คือว่าวันนี้เนี่ยที่มีปัญหาเนี่ย
ทั้งของกรมส่งเสริมแล้วก็ของการยาง
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดินนะฮะที่เขาไปเขียนล็อกเอาไว้
ทีนี้วิธีแก้ล็อกก็คือ
นุกลั่นกรองจะต้องไปขอมติครมแก้ล็อกว่า
ไอ้ข้อที่เขียนไว้อย่างนี้เนี่ยก็ช่วยปรับปรุง
แล้วก็ให้พี่น้องเขาได้กินด้วยประมาณนี้ครับ
คือถ้าที่ฉันฟังแบบนี้นะคะจากจากคนที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยรายละเอียดของ
ชาวสวนยางนะคะก็คือว่าณตอนนี้มันมันติดตรงที่การตีความว่า
คนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยา
ในฐานะเกษตรกรชาวสวนยางหรือเปล่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นภาพทั่วไปใช่ครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่า
พี่น้องชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์สองแสนกว่ารายได้ไปแล้วไงครับคุณจอมขวัญ

แสดงว่ามันสองมาตรฐานเลยครับกฎหมาย

แล้วทำไมมันถึงทำไมมันถึงเกิดแบบนั้นขึ้นนะคะ

แต่ว่าถือสมุดคนละสีกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ

คือหมายถึงว่ากลุ่มแรกก็คือว่า
บัตรชมพูที่กยทบวกกับสมุดเล่มเขียวหัวหน้าครัวเรือนได้แล้ว

แต่ว่าพอถือบัตรชมพูอย่างเดียว
ไม่มีสมุดเล่มเขียวของกรมส่งเสริมการเกษตร
วันนี้ ค้างอยู่แสนสามหมื่นราย อ๋อ

ฉันเข้าใจถูกไหมคะหมายถึงว่าตอนนี้ที่รัฐดำเนินการ
คือต้องนับจากการขึ้นของกรมส่งเสริม
ไม่ได้นับที่การยางอย่างนี้ป่ะคะ

เพราะว่าของกรมส่งเสริมเนี่ย

มันเขียนไว้ว่าเจ็ดหน่วยงาน
แบ่งเป็นสองช่วงก็คือว่า

ก็คือที่เคยขึ้นมาแล้วครับคุณจอมขวัญ

เขาก็ไปตีความว่าไอ้กลุ่มที่สองเนี่ย

มันแบ่งเป็นสองล็อกนะฮะก็คือว่าผมเอาของการยางเนาะก็ คือของการยางก็คือว่าข้อมูลเก่าเนี่ย แสนสามหมื่นราย แต่ข้อ ค่ะ
ลใหม่เนี่ยแค่สามหมื่นแต่วันนี้คุณเอาของเก่ากับของใหม่เนี่ยมารวมกันเป็นแสนหกแล้วก็บ
ผมมึนหมดเหมือนกันครับเพราะว่าก็พยายามที่จะประสานกับผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ว่าสิ่งที่น่าดีใจครับคุณจอมขวัญฟังแล้ว
ถ้าคนที่ไม่คุ้นเคยอาจจะสับสนแต่ว่าอย่างน้อยให้คลายเครียดได้หน่อยก็คือว่า
วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยรับรู้ แล้วก็ เขาเตรียมที่จะเปิด
แม้จะเข้าสู่คณะกรรมการกันกรองก็ตามผมก็เดาว่าคณะกรรมการกลั่นกรอง
ก็คง วิเคราะห์แล้วก็ตีความว่าแสนสามเนี่ยมันไม่ติดขัดหรอก
ก็คงจะปล่อยได้ เหลือสามหมื่นเท่านั้นที่ติดขัดจริงเนี่ย
พร้อมกับแสนหกของกรมส่งเสริมการเกษตรที่เพิ่งอุทธรณ์ไปเนี่ย นะฮะ
ซึ่งถ้าเข้าคอรมอแล้วเนี่ยนะคะ
เท่าที่ดูลักษณะของการแจ้งปัญหาไปแล้วการตอบกลับ

คือแปลว่ามันจะจบที่ถ้าคอรมออนุมัติก็คือจบใช่ไหมคะ
หรือว่าหรือว่าต้องไปโต้แย้งกันขั้นตอนไหนอีกป่ะคะ
ไม่จบจบแล้วครับก็คือว่า กรณีของพี่น้องสามหมื่นราย บัตรชมพูที่ขึ้นหนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาเนี่ยมันไปติดขัดไอ้ข้อ สองจุดสามจุดสอง วงเล็บสามที่ผมพูดเนี่ย
ก็ไปแก้ล็อกตรงนั้นเพราะว่า ขออธิบายนิดหนึ่งก็คือว่า เจตนารมณ์ผมเข้าใจคนที่ไปเขียนมติครม.ตรงนี้เนี่ย
ง่ายๆแต่ว่าของยางเนี่ยมันไม่ได้ปลูกสิบห้าวัน เขาปลูกมาเป็น เจ็ดแปด ปีกรีดแล้ว เพียงแต่เขาไม่ได้ไปแจ้งแต่นั้นเอง ค่ะอันนี้
ที่ที่ทางคุณสุนทรบอกคือว่าก่อนหน้านี้ลักษณะของการลงทะเบียนเกษตรกร
มันมีการบอกเหมือนกันว่าบางทีมันยังไม่ถึงฤดูการของเขา
ใช่ไหมคะไอ้เรื่องสิบห้าวันเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยนะคะคือก็ถืออนุโลมให้
ก็คือให้ลงไปก่อนเพื่อรับเงินเยียวยาเสร็จแล้วพอไปทำจริงเมื่อถึงฤดูกาล
ก็คือกลับไปแจ้งเหมือนกับย้ำสิ่งที่เคยลงทะเบียนไปเพียงแต่ของสวนยางเนี่ย
คิดในลักษณะนั้นไม่ได้ที่บอกว่าจะไปพอแพ่วถางเสร็จแล้ว
แล้วก็ไปรับสิทธิ์เสร็จแล้วคือความหมายของคุณสุนทรกำลังจะบอกว่า
คือสวนยางมันหลอกกันยากอย่างเงี้เหรอคะ คือคือพูดง่ายง่ายก็คือว่าเขาอาจจะเป็นห่วง
ว่าคนที่ไปขึ้นทะเบียนใหม่นี่อาจจะไปลุกพื้นที่ทับซ้อนป่าไม้
แต่ว่าของยางเนี่ยมันไปถางปลูกสิบห้าวันนี่มันไม่ได้คุณจอมขวัญนึกออกไหมฮะ
มันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาเพิ่งมาเพิ่งแจ้งผมก็เลยบอกว่า อ่า
วันนี้เนี่ยสาระสำคัญตรงนี้ก็คือว่า ผมอยากให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเอง
เพราะวันก่อนผมเข้าที่ประชุมกรรมธิการเกษตรผมก็บอกว่า
ก็คือคุณจ่ายเงินแล้วไม่ใช่ว่าสตงเข้าคุณนะ
พี่น้องก็ได้กินคุณก็ไม่ต้องเดือดร้อน
ที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องทุกกลุ่ม ท่านบอกแล้วว่าที่ตกค้างที่ตกหล่นถ้าเป็นเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงเนี่ยก็ให้พี่น้องเนี่ยได้สิทธินั้น เพียงแต่ ว่าผมกราบขอร้องว่า อืม
ช้าเกษตรกรไม่มีปัญหาครับแต่ขอให้รู้ว่าเขาได้ถ้าเขาได้เนี่ย ผมก็ก็คงจะรวบ
เช่นอาจจะสองงวดซ้อนสองถึงสามงวดซ้อนเนี่ยไม่มีปัญหาครับแต่เพียงแต่ว่า
อย่าให้เขารออย่างไม่มีความหวังครับ เอ่อเพราะฉะนั้นอันนี้รอแค่มติครม.ถูกไหมคะ
แล้วก็โดยมติคอรมอคาดว่าน่าจะออกมาว่าให้ได้ถูกไหมคะ ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าวันนี้คณะกรรมการกันกรองประชุมทุกวันพฤหัส
คอรมอวันที่เก้านี่ไม่ทัน อ่าไม่ทันต้องเป็นสัปดาห์หน้า ใช่
พอสัปดาห์หน้าก็คอยลุ้น กำลังจะถามว่า
คณะกรรมการกันกรองที่พระหัสสบดีนี้เนี่ยนะคะคือคิดว่าคือคือจะไม่ยืดเยื้อ
คือจะจบที่ที่พระรหัสนี้แล้วก็เข้าคอลโมอังคารหน้าถูกไหมคะ
ผ่านมาครับ แต่ไม่มีการประชุม
แล้วถ้าเกิดพฤหัสหน้านี้ยังไม่มีการประชุมอีกแล้วก็เรื่องไม่เข้าเนี่ย
อยากให้ทุกอย่างเนี่ยจบเร็วๆพี่น้องก็จะได้ ทำกิจกรรมอื่นอย่างน้อยก็ได้เงินมาเยียวยาชีวิตในช่วงโควิดนี้นะครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอตามต่ออีกทีนะคะว่าถ้ามีติดขัดเพราะว่าในสัปดาห์นี้ถ้าจะเข้าครม.เนี่ยมีหลายกลุ่มเพียงแต่ว่ากลุ่มนี้คงไม่ทันครม.อังคารนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม มัน มันจะเข้าอังคารไหนก็แล้วแต่คุณจอมขวัญผมอยากให้คณะกรรมการกลั่นกรองเคาะให้จบ ว่า ว่าไอ้แสนสามนี่ไม่ติดไอ้สามหมื่นติดก็ไปขอครม.แต่ แต่ ค่ะ ค่ะ อย่างน้อยที่สุดช่วงรอเนี่ยแสนสามเนี่ยได้ก่อน
เพราะว่าไม่ติดไม่ติดมติคอรมอ
คือจริงถ้าถ้าพูดถึงการเข้าคอรมอคือถ้าเอาเข้าพรุ่งนี้กันสำหรับทุกๆกลุ่มเนี่ยแสนสามน่าจะได้ก่อนแล้วค่อยไปติดอีกอีกกลุ่มหนึ่งคือสามหมื่นก็ค่อยไปเข้าครม.คือติด
ถูกต้องครับคุณจอมขวัญก็ คือแสนสามเนี่ยผมไม่เชื่อว่าผิดมติครม.ค่ะ ที่ผ่านมา ไม่ต้อง เข้าแต่ว่าสามหมื่นเนี่ยอาจจะติดก็เข้า เฉพาะสามหมื่นรายประมาณนี้ครับ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะอ่า
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันขอรอดูอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณสุนทรเพราะว่าเราก็จะวนมาเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆยังมีตกค้างอยู่หลายกลุ่มเหมือนกันนะคะยังไงขอบคุณคุณสุนทรตอนนี้ก่อนนะคะ